พิธีกรรมฝังหลอกศพคนตายโหงไหม

เพราะว่าเขาบอกว่าพิธีกรรมนี้เป็นพิธีกรรมความเชื่อของชาวศรีสะเกด

งั้นไปดูพิธีกรรมนี้พร้อมกันค่ะ
นี่แหละที่บอกพิธีกรรมนี้คือพิธีกรรมฝังหลอกศพคนตายโหง
ฟังชื่อขนลุกนะทางพระใบดีกาสุครีบสุธิธรรมโมนะคะ
เจ้าอาวาสวัดตายูที่ตำบลสะเยาอำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษ
ท่านเล่าให้ฟังนะบอกว่าพิธีนี้นะมีตั้งแต่สมัยโบร่ำโบราณแล้วคุณ
คนโบราณเขาเชื่อว่าคนตายโหงหรือคนที่ตายแบบผิดปกติอะค่ะ
จะต้องมีการฝังหรือว่าดองศพเอาไว้อย่างน้อยหนึ่งปีนะคะ
ถึงจะทำการเผาได้ก็คือไม่สามารถเผาได้เลย
แต่ว่าในปัจจุบันก็คือเขาบอกมันก็จะมีกลไกลพลิกแพลง
พิธีกรรมต่างมากขึ้นอย่างเช่นการฝังหลอกเป็นต้น
ฝังหลอก ฝังหลอกก็คืออาจจะไม่ได้ฝังจริงไงคุณ
เหมือนเป็นการแก้เคล็ดให้กับญาติของคนที่เสียชีวิตหรือว่าล่วงลับไปแล้วอะ
คือหลังจากทำพิธีฝังหลอกอะไรต่างเสร็จแล้วอะค่ะ
เขาก็จะนำศพของผู้ตายมาประกอบพิธีเผาตามปกติ
ก็คือไม่ต้องมีการฝังหรือว่าดองเอาไว้เป็นปีแล้ว
ก็คือฝังศพหลอกไปเหมือนทำไปแล้วอะ
แล้วศพจริงก็คือไปเผาได้เลยตามความเชื่อพิธีกรรมต่าง
ซึ่งเขาบอกว่าพิธีกรรมนี้เป็นความเชื่อของชาวไทยเชื้อสายเขมร
แล้วก็เป็นความเชื่อของทางอีสานด้วย
ซึ่งมันก็มีความเชื่อแตกต่างกันแหละในแต่ละภาคอีสานเองก็ไม่ได้เหมือนกันหมดถูกไหมคะ
ก็ถือว่าเป็นพิธีกรรมการแก้เคล็ดตามความเชื่อของชาวบ้านเขา
ถ้าเกิดว่าเออทำแล้วสบายอกสบายใจก็สามารถทำได้ไม่ได้เดือดร้อนอะไรใครไม่ได้ผิดอะไร
และมันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่สืบทอดกันมาด้วย
แล้วถ้าเกิดว่าเราเจอพิธีกรรมอะไรที่มันแปลกความเชื่ออะไรที่มันน่าสนใจ
เดี๋ยวจะมาเล่าสู่คุณผู้ชมให้ดูให้เห็นได้รู้กัน
เพราะว่าอย่างที่บอกแล้วว่าเมืองไทยมันมีความเชื่อในแต่ละภาคแต่ละจังหวัดที่มันแตกต่างกันไปอีกเยอะมาก
อย่างศรีสะเกดนี่มีชนเผ่าสี่ชนเผ่านะสวยลาวเยอเขมรอันนี้เป็นความเชื่อของทางเชื้อสายเขมร
ดิฉันออกจะไปทางลาวก็จะมีอีกประเพณีหนึ่ง

ก็น่าสนใจเหมือนกันนะคุณผู้ชมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ได้เห็นได้ดูไปพร้อมกันนะคะ
เรื่องนี้เนี่ยเขาบอกว่าทำแล้วเพื่อความสบายใจใช่ไหมเอาไปดู